มาดูคลิปที่ทำให้หัวใจฟูดีกว่า

ครอบครัวหนึ่งมีสี่คนอยากกินหมูกระทะ

พนักงานของร้านมัดปิ้งย่างให้เสร็จเรียบร้อยน่ารักมาก

เจ้าของร้านถ้าเขาไม่อนุญาตให้มาปิ้งย่างให้ก็อาจจะไม่ได้มาทำแบบนี้ถูกป่ะ

ผู้พิการทางสายตาสี่คนน่ะ
นั่นคือคุณผู้หญิงที่เสื้อดำเป็นพนักงานร้าน
มาช่วยปิ้งย่างให้ใจดีสุดเลยนะคะ
หลายคนบอกว่าเห็นคลิปนี้แล้วโอ้โหรู้สึกถึงความใส่ใจห่วงใยเลยอะดุดญาติมิตรเลยนะคะ
รักมากเจ๊เชยหมูกระทะพระรามสอง แล้วหลังจากนี้ร้านนี้ลูกค้าน่าจะแน่นเลยนะ

หลังจากที่ผู้โพสต์แชร์คลิปออกไปนะครับคุณผู้ชมมันมีอีกคลิปหนึ่ง

เชยหมูกระทะบุฟเฟ่ย่านพระรามสอง
ส่งกลับขึ้นรถแท็กซี่เรียบร้อยเดินทางกลับที่พัก
ก็ปลอดภัยดีทุกคนนะคะอิ่มท้อง
เพราะหมูกระทะอิ่มใจกับเรื่องราวดีแบบนี้
ในข่าวเช้าหัวเขียวเราก็มีนะคะ